ฝนเริ่มตกแล้ว สิ้นเดือนนี้ต้องตกหนักเหมือนที่คาดการณ์เอาไว้แน่ๆ
ต้องรีบขึ้นไปเตือนคุณผู้ชมแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สภาพอากาศปลายเดือนนี้นะคะ ดูขมุกขมัวไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากมีตัวการสำคัญที่ทำให้สภาพอากาศในบ้านเราแปรปรวน
นั่นก็คือร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนนะคะที่ย้อยลงมาพาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศนะคะ
ร่องฝนจะส่งผลให้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรงและอาจจะเกิดลูกเห็บตกนะคะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะจากการตรวจสอบยังพบว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
มีกำลังแรงหอบนำเอาฝนเข้ามาตกในประเทศไทยค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนค่ะ
ประเทศไทยจะมีฝนกระจายทั่วทั้งประเทศค่ะ
ซึ่งฝนที่ตกลงมาแบบนี้นะคะถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะคุณผู้ชม
ที่จะรองน้ำฝนเอาไว้ใช้ตั้งแต่เริ่มฤดูกาลค่ะ
ส่วนที่ประเทศจีนต้องเผชิญกับพายุทรายในมณฑลชิงไห่นะคะ
พายุก่อตัวเป็นกำแพงสูงค่ะท้องฟ้ามืดครึ้ม
ซึ่งรถที่ขับฝ่าเข้าไปเนี่ยเหมือนกับกลืนหายเข้าไปในพายุเลย
ซึ่งหลังจากนั้นราวเจ็ดชั่วโมงนะคะพายุก็ค่อยสลายตัว
สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นค่ะส่วนที่บ้านเราในช่วงนี้คุณผู้ชม
ต้องระวังอันตรายจากพายุฝนกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ